เราจะมาสำรวจเรื่องของสถานการณ์ของรัฐบาลคอสชกันหน่อยคุณผู้ชม
ตั้งแต่ที่เข้าไปพยายามจะจับกลุ่มพระธรรมชโยรวมทั้งตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
แต่ว่าเริ่มใช้กำลังทหารนั้นเข้ามาปฏิบัติหน้าที่เพิ่มมากขึ้น
หลังออกมานี้เริ่มมีกระแสต่อต้านแล้วก็เริ่มเห็นอกเห็นใจฝ่ายผู้ถูกกระทำเพิ่มมากขึ้น
และมีอีกหลายเรื่องอีกหลายประเด็นที่คอสชพยายามจะแก้ปัญหาให้ลุล่วงแต่ว่าไม่สำเร็จ
เริ่มมีการต่อต้านเริ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งทั้งที่มีความตั้งใจในการแก้ปัญหาอย่างจริงจังนะครับ
เหตุผลทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นเพราะอะไรติดตามพร้อมกันในสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองวันนี้ครับ
สัปดาห์นี้สมาชิกตลบม่านการเมืองของเราหายไปสองคน

พี่สุมจะมาช่วยวิเคราะห์สถานการณ์ร่วมกับเรา
แต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะพี่ดูเหมือนสถานการณ์ของรัฐบาลเนี่ย
ค่อนข้างที่จะถูกหลายปัญหารุมเร้าเหลือเกิน ใช่ครับ
คือ รัฐนาวาของเราเนี่ยถ้าจะเรียกกันตามภาษาชาวบ้านที่เรียกกันว่าเรือแปะเนี่ยนะฮะ ค่ะ
มาถึงช่วงนี้เนี่ยมันมีอะไรพิกลอยู่อย่างหนึ่งคือตรงที่ว่าเหมือนกับมีมรสุมรุมเร้าไม่ใช่ลูกใหญ่นะครับ
แต่ก็เป็นระดับทะเลกระชอกพอสมควร ทั้งการเมืองทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคมต่างรุมเร้าเข้ามานะครับ
ผมจะยกตัวอย่างอย่างเรื่องการเมืองเนี่ย ก็ตั้งแต่มีปยป มีพูดเรื่อง ปฏิรูป ยุทธศาสตร์ปรองดองเนี่ย
ก็มีการพูดพูดกันทำนองว่า รถแบบจะขยายเวลาไปหรือเปล่าอันนี้ซึ่งจะเป็นปัญหาที่ถ้าหากว่ามันจริงขยายขึ้นมาเนี่ยก็กระทบความรู้สึกคนค่ะ
ซึ่งก็อยู่ที่นักการเมืองนั่นแหละครับว่าจะสามารถปรับให้เข้ากันได้หรือไม่
ทางด้านเศรษฐกิจก็เป็นปัญหาสดๆร้อนๆขึ้นมาเลย สองสาม ประเด็น
คือตั้งแต่ช่วงที่ว่ามีการพูดถึงเรื่องเงินคงคลังเนี่ยว่าจะลด น้อยถอยลง ค่ะ
พอรัฐบาลเอาไปใช้จ่ายนู่นใช้จ่ายนี่ ผันเงินก็ไปเพื่อกระตุ้นการใช้จ่าย
หรือว่าซื้อเรือดำน้ำหรืออะไรคนก็ชักวิตกว่าเฮ้ยจะไปทางไหนกัน
แล้วมาล่าสุดเนี่ยท่านนายกก็พูดถึง
ที่จริงท่านพูดเรื่องเรียกร้องความเห็นใจว่า
ถ้าคนไทยเนี่ยจะเสียสละ
รัฐจะได้เงินทันทีแสนล้านเข้ามาเลย

แต่ว่าคนฟังแล้วฟังไม่ได้สับ
จับไปก็เดือดหรือยังไง ก็ไม่รู้เหมือนกับว่า ค่ะ
โยนหินถามทางมันจะขึ้นภาษีแวตหรือเปล่า
แต่ในที่สุดก็สงบลงไปด้วยการว่า
รัฐมนตรีคลังก็ดีหรือผู้เกี่ยวข้องก็ดีบอกไม่มีการขึ้น
แต่ถ้าขึ้นเนี่ยมันจะได้แสนล้าน
นี่เป็นปัญหาทางด้านภาวะเศรษฐกิจ
ในขณะที่คนกับรายได้ก็อย่างเงี้ย
พอมีอะไรขึ้นมาแล้วมันก็ต้องตื่นตนกกันบ้าง

การเมืองก็มีปัญหาเศรษฐกิจปัญหา
สังคมก็กลับก็มีปัญหาเหมือนกัน
คือการเผชิญหน้าในเรื่องวัดพระธรรมกาย

ยังไม่จบยืดเยื้อยาวนานมาหลาย
เป็นเป็นสัปดาห์เป็นจะเป็น เดือน อยู่แล้วนะครับสาม สัปดาห์แล้วค่ะ
มันคล้ายเป็นว่าการที่มีการเผชิญหน้ากัน
ด้วยการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ก็ดีอะไรก็ดี
เพื่อจะจับกลุ่มคนที่ทำผิดพระที่ทำผิด
คือ พระธรรมชโย
ซึ่งเป็นพระเทพอะไรที่ตอนหลังก็มีการ
ถอดสมณศักดิ์แล้วเป็นพระชัยบูรณ์สุทธิผล
แล้วก็ในวัดก็โดนอีกพระ
รองเจ้าอาวาสคนเดิมพระพเด็จอะไรนั่นก็
ก็โดนถอดสมศักดิ์
ปัญหาเหล่านี้มันเหมือนกับเป็นปัญหาสังคม
กลายตรงที่ว่า เมื่อเริ่มมีการเผชิญหน้ากัน
ยืดเยื้อยาวนานเนี่ยนะฮะ

จะทำอะไรก็ไม่ทำให้มันจบสิ้นเสียทีเนี่ย
มันจะกลายเป็นว่า เกิดการเผชิญหน้ากันแล้วสองฝ่าย
เมื่อเกิดการเผชิญหน้าแล้วเนี่ย
คนไทยเราเนี่ยมันมีนิสัยอย่าง เห็นใจมวยรอง

ฝ่ายที่ถูกกระทำเนี่ยจะได้รับความเห็นใจ
และบังเอิญฝ่ายถูกกระทำนี้เป็นฝ่ายกัด
ถูกกระทำที่มีจิตวิทยามวลชน

พระจะอดตายอยู่แล้วอะไรทำนองนี้
ผมเกรงว่านี่จะเป็นปัญหาสังคม
ที่จะบานปลายต่อไปถ้าหากว่าไม่รีบจัดการแก้ไข
พี่ลิขิตขาสามปัญหาสังคมเศรษฐกิจการเมือง
อันไหนน่าห่วงที่สุด ที่จะกระทบกับรัฐบาลได้
จริงแล้วมันก็ เหมือนกันหมดละ
เพราะโดยสรุปมาถึงจุดสุดท้ายมันก็จะต้องเป็นเรื่องการเมือง
แต่นักการเมืองตอนนี้ยังนิ่งนะ
วันนี้มันอยากจะเรียกมันว่าภาวะอึมคึม
คือยังไม่รู้มันจะออกหัวออกก้อยยังไงนะ
แล้วก็มันมีปัจจัยอะไรเข้ามาเป็นองค์ประกอบ
ปัจจัยทางอำนาจต่างเนี่ยนะ

แม้แต่รัฐบาล บอกว่ายืนหยัดเดินเดินหน้าตามรถ
แบบ มันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ที่จะมีการเลือกตั้งนะ
จริงแล้วเรื่องการเลือกตั้งก็เป็นทางออกอย่างหนึ่ง
เพียงแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างที่จะขับเคลื่อน
วันนี้รัฐบาลพยายามเอาปยป มาเป็นเมนหลักนะใน
ในก็มีองค์ประกอบกับเรื่องความปองดองการปฏิรูป

แล้วก็การบริหารราชการแผ่นดิน ค่ะ
ซึ่งถ้าเรามองโดยรวมมันก็เป็นเรื่องที่ดี
สำคัญว่ามันจะออกมายังไงแค่นั้นเอง
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องปองดองเนี่ย
ดูท่าแล้วมันก็ มันค่อนข้างจะยากนะ
ถ้าเราพูดตามความเป็นจริง
เพียงแต่ว่ารัฐบาลก็ นำไอ้ประเด็นเนี้ย มันเป็นเงื่อนไข

หนึ่งถ้ามันปองรองกันได้มันก็ดี

อาจจะทำให้การเลือกตั้งนี่มันช้าไปก็ได้

บอกว่าถ้าไม่ปองดองก็
ก็รอไปก่อนแล้วกันเลือกตั้งอะไรทำนองนี้

แต่ว่า

มันก็ไม่ไม่ได้เชิงกันนะนะ
มันก็ไม่ใช่คลื่นใต้น้ำเพียงแต่ ว่าเรายังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ค่ะ

เชื่อว่าพรรคพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะต้องมีข้อต่อรองที่สูงที่สุด
แต่เพราะเพราะปัจจัยภายในของเขาเนี่ยเรื่องคดีความเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
มันจะต้อง จะต้องเป็นตัวแปรที่จะทำให้ การ สร้างกรอบปองดองนี่มันจะยากขึ้น

จริง ๆ แล้วเนี่ยเศรษฐกิจที่มองว่าเป็นปัญหารุมเร้ารัฐบาลเนี่ยนะครับ ค่ะ
ถ้าดูจากภาพรวมทางเศรษฐกิจจริงๆมันไม่น่าจะไปเป็นปัญหารุมเร้านะครับ
เพราะว่าแม่นักเศรษฐศาสตร์ทุกคนก็จะมองเห็นตรงกันว่า
ปีนี้ยังไงยังไงมันจะดีกว่าปีที่แล้วแน่
อาจจะไม่ดีมากแต่ว่าดีขึ้นพอสมควรแน่นอนนะฮะ
ก็เชื่อกันอย่างนั้นถ้าเห็นได้จากตัวเลขต่างนะครับ
อย่างเรื่องของการส่งออกก็ดูดีขึ้น การใช้จ่ายภาครัฐก็ดี
การลงทุนของภาคเอกชนดูเหมือนว่าจะยังไม่เพิ่ม
แต่มันก็มีตัวเลขขอโน่นขอนี่เพิ่มขึ้นมาขอลงทุนดูแล้วเนี่ยมีแนวโน้มที่ดีค่ะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าความอาจ
ความพลั้งเผลอของทางรัฐบาลเองหรือเปล่า
ที่อาจจะไปทำสะดุดขาตัวเอง
อย่างเรื่องของภาษีเนี่ยนะ ที่เมื่อกี้ที่พูดกันว่าจู่ๆก็มีเรื่องแวตมาเนี่ย
ก็จริงๆแล้วมันถ้าย้อนรอยถอยหลังไปเนี่ยมันตั้งแต่ตอนที่มีข่าวมาเป็นหลายเดือนแล้วล่ะ
ว่ารัฐบาลจะเก็บภาษีไม่พอหรือเปล่าไม่เป็นไปตามเป้าหรือเปล่านะฮะ
ก็เลยทำให้มีความระหวาดระแวงกันว่าเศรษฐกิจภาครัฐบาลเองนั่นแหละ
อาจจะไม่ดีเพราะอาจจะ มีเงินไม่พออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะอืม ค่ะ
พอมีอะไรนิดหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของจะขึ้นภาษีหรือมาจากการขึ้นภาษี
คนก็สะดุ้ง ก็คงจำกันได้ว่าตอนนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งบอกว่า
อยู่ๆค่าเครื่องบินจะขึ้น ขึ้นเพราะอะไรขึ้นเพราะ เขาบอกเก็บภาษีน้ำมันเพิ่มขึ้น ขึ้นมา ค่าน้ำมันอืม
คนก็ไปลือต่อว่าเก็บภาษีน้ำมันเพราะอะไร
เพราะรัฐบาลไม่มีเงินแล้วก็ต้องไปขึ้นภาษีน้ำมัน
ก็เลยเกิดตัวเลขความวิตกตรงนี้ขึ้นมา
พอวิตกขึ้นมาก็มีคนเอามาให้ดูอีกเห็นไหม
เมื่อก่อนตั้งห้าแสนล้านนะสี่แสนล้านแล้วมาอยู่เจ็ดหมื่นล้านก็ตกใจ

เมื่อก่อนที่มันมีเยอะเพราะเราเก็บไว้เยอะ

เรามีการเตรียมการล่วงหน้าพองบประมาณออกก็

ตอนสิ้นปีตอนเดือนธันวา

ก็ถือว่าโอเค ก็ในทางเศรษฐกิจ
ก็ดีอีกแต่ว่าไปสร้างความเข้าใจผิดเสีย

กลัวกันว่าเอ๊ะหรือว่ารัฐบาลจะไม่มีเงิน

แล้วปากท้องของชนชั้นกลาง

พอสมควรนะคะ ใช่เขาก็จึง

ตอนแรกนะฮะซึ่งก็ต้องใช้ตามหน้าที่

จ่ายไปที่ให้กับคนโจรอะไรต่างที่เรานั่นกันนะครับ
ที่เป็นตัวอย่างมานี่ก็เก็บเงินไว้อีกแล้วก็เตรียมไปจ่ายอีกเนี่ยฮะ
มันก็เลยทำให้มองว่าจ่ายเกินไปหรือไม่
แต่รัฐบาลท่านก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยไม่ได้เกินหรอก
มันเตรียมไว้แล้วมีอยู่แล้ว
แต่ทีนี้เนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของภาษีนี่แหละ
ที่ทำให้เกิดความกังวลว่าได้จริงหรือไม่ได้จริง

แล้วเราก็จะเห็นว่าข่าวที่การเก็บภาษีได้ไม่ตามเป้าเนี่ย
ดังขึ้นมาเรื่อยกรมสรรพากรไม่ได้ตามเป้า
ไปกวาดต้อนบรรดาผู้ค้าย่อยอะไรต่าง

ก็เลยกลายเป็นความสงสัยตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ
มันก็จะช่วยเพิ่มได้เป็นแสนล้านอย่างนี้
คนก็เลยยิ่งตกใจว่าไอ้นี่จะขึ้นหรือเปล่า
แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ที่ท่านก็มาปฏิเสธก็ดีแล้วเนี่ย
มาดุต่อว่าพวกเราว่าไปพาดหัวข่าวอย่างนี้ก็ดีแล้ว

แต่หลายโครงการรัฐบาลก็พยายามกระตุ้นเศรษฐกิจรากหญ้านะคะ
แต่ทำไมมันถึงยังไม่ค่อยเดิน
ถึงจะกระตุ้นไปอะไรไปนี่นะ
โครงการใช้เงินที่รัฐบาลทุ่มเทลงไปเนี่ย
มันอาจจะไม่ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย
แง่ที่คนเนี่ยไปใช้ไม่ได้ตรงกับวัตถุประสงค์
ในการที่จะให้เงินมันหมุนไปหมุนไปหลายรอบ
บางทีอาจจะไป ใช้ในอย่างอื่นเป็นเรื่องส่วนตัวบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อืม
พูดถึงถึงการเก็บภาษีเนี่ย คนก็ข้องใจอยู่ตอนหนึ่งเนี่ย
วันสองวันนี้มีข่าวว่าสตงออกมาจี้อีกแล้วว่า
และภาษีโอนหุ้นขายหุ้นของคุณทักษิณกับครอบครัวเนี่ย
จะหมดอายุความวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้

เอ๊ะคุณเลือกปฏิบัติหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
ปัญหาเหล่านี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ ทุกคนเนี่ย หวังนะครับว่า
รัฐบาลนี้น่าจะจัดการอะไรต่ออะไรได้
มีข้อสังเกตอยู่อย่างเนี่ยภาษีแวตเนี่ยผมว่าไม่ต้องกลัวหรอกครับคือ
อย่างน้อยที่สุดจนถึงปี หกสิบเอ็ด เนี่ยยัง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ ค่ะ
แต่ว่าท่านก็บอกแล้วนะอย่างน้อยหนึ่งปี
ในสิ่งที่ดำเนินการมาเนี่ย เขาไม่ได้จัดอันดับปัญหาให้มันชัดเจนไง

ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ก็ได้ไอ้นี่ไม่ได้ สุดท้ายไม่ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม ยัง
เรื่องระบบภาษีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่

จัดระเบียบเรื่องภาษีให้ใหม่หมดเนี่ยนะโอ้โหคนเฮนะ

มีความสุจริตเที่ยงตรงแล้วก็ได้รับการยอมรับ
ผมว่าน่าจะเห็นอะไรได้ดีมากกว่านี้ อืม
เพราะคนนี้ก็มีอยู่ข้างหลังใคร

ทำอะไรรู้สึกติดขัดไปหมดในฐานะที่
คืออันนี้ก็มันเป็นเรื่องอย่างที่ผมเคย
พูดไว้แล้วก็เขียนไว้บ้างในบางที่นะว่า
จริงแล้วเนี่ยทางเศรษฐศาสตร์ที่เขาจะสอนกันนะ
ว่าทุกอย่างนี่มันมีอรรถประโยชน์มีของเนี่ยนะฮะ
และทุกหน่วยที่เราบริโภคไปเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยลดลงเรื่อย

เพราะฉะนั้นมันก็จะลดลงไปเรื่อยใช่ไหมฮะ

จากการที่ประชาชนเคยได้รับประโยชน์เต็มที่

คือสมัยผมเรียนหนังสือเนี่ย

บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเวลาเธอแต่งงานกันเนี่ยใช่ไหมเห็นไหม

พี่ซูมกำลังจะบอกมันเป็นธรรมชาติเหรอคะ
มันเป็นทฤษฎีที่นักเศรษฐศาสตร์ของโลกเลยครับ ทฤษฎี ของโลกเลย
เขาจดไว้ว่าเป็นเรื่องอย่างนี้

ถ้าเผื่อว่าอย่างของฝรั่งเขาถึงบอกไว้เลยว่า
เอาสี่ปีนะถ้าดีจริงก็ต่ออีกสี่ปี
ถ้าไม่ดีจริงก็ไปชัดเจน
ทีนี้ของเราเนี่ยบางทีมันไม่รู้ว่ากี่ปีไง
ของท่านมันก็เลยทำให้เกิดความกังวลใจ

แต่ช่วงปลายๆมันก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ยทุกครั้ง รวน
เพราะคนไทยก็อาจจะเรื่องอัตประโยชน์เนี่ย
มันคล้ายว่าเร็วหน่อย

ก็มีความรู้สึกว่ามันหมดเร็วอะ
นั่นก็เลยทำให้เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับตรงนี้นะ

ก็คงจะหาทางแก้ไขได้
วิธีหนึ่งที่ผมเสนอไว้ก็คือว่า
ก็พยายามทำอะไรอย่างนี้มีทีเด็ดอย่างนี้
เรื่องภาษีอากร ตามอย่างที่คุณลิขิตว่านะฮะมีอะไรมีมาตรการอะไรดีๆออกมาไหม ค่ะ
หรือว่าอย่างเรื่องที่ปัญหาสังคมตรงนี้นะฮะที่ผมกังวลใจมาก
ก็เพราะว่า เป็นห่วงว่าการยืดเยื้อเนี่ยมันจะทำให้คนผิดกลายเป็นคนถูก